หลังจากที่ครบกำหนด เจ็ด วันนะคะสำหรับการยืดเวลาให้ผู้ประกอบการรีสอร์ทในภูทับเบิก
ถอนที่ของตัวเองนะคะรวมทั้งรีสอร์ทต่าง
วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นำกำลังเจ้าหน้าที่กว่า หกร้อยห้าสิบ นาย
เข้าปฏิบัติการรื้อถอนโดยย้ำว่าหากมีการคัดค้านอีกครั้ง
จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ปฏิบัติการรื้อถอนรีสอร์ทบนภูทับเบิก ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์
รอบที่สองเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าท่ามกลางสายหมอกค่ะ
โดยกำลังเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายประกอบด้วยป่าไม้ตำรวจทหารฝ่ายปกครองอาสาสมัคร
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า หกร้อยห้าสิบ นาย
พร้อมเครื่องจักรขนาดใหญ่ลงพื้นที่เข้าปฏิบัติการ
โดยพบว่ารีสอร์ท สิบเจ็ด แห่งมีการรื้อถอนไปแล้ว เก้า แห่งนะคะ

ส่วนอีกสองแห่งยังไม่ได้ดำเนินการค่ะ
ก็คือภูทองคำรีสอร์ทเป็นอาคารปูนสองชั้นสามหลัง
สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งที่คือรีสอร์ทสายหมอกลงทุนสร้างกว่า สอง ล้านบาท
เนื่องจากเจ้าของรีสอร์ททั้งสองแห่งยินยอมให้เจ้าหน้าที่

เพราะว่าปัญหาโครงสร้างส่วนใหญ่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ
ส่วนรีสอร์ทพัฒนาคารชื่อดังโรงเตี๊ยมเจ้าของได้เร่งระดม
ช่างหลายสิบคนพร้อมนำรถเครนขนาดใหญ่
เร่งรื้อถอนตลอดทั้งวันและกลางคืนเลยนะคะ
การเข้ารื้อถอนรีสอร์ทที่ภูทับเบิกครั้งนี้
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าไม่น่าจะมีกลุ่มชาวมุ้งออกมาปิดถนนคัดค้าน
เหมือนครั้งที่ผ่านมาหลังจากได้ขยายระยะเวลาเพิ่มขึ้นอีกเจ็ดวัน
ให้ผู้ประกอบการเข้าไปรื้อถอนเองค่ะ
ซึ่งหลายส่วนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
เพราะว่าหากผู้ประกอบการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
จะถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมาย
และจะต้องถูกดำเนินคดีค่ะ